งานดอกไม้ไหวทองเหลืองถือเป็นงานช่างที่ต้องมีความละเอียดและพิถีพิถัน
นับตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุให้มีขนาดเหมาะสมกับชิ้นงาน
เพื่อให้เกิดความพลิ้วไหวสวยงามอ่อนช้อย
โดยวัสดุสำคัญที่ใช้คือแผ่นทองเหลือง
ซึ่งช่างจะต้องใช้แผ่นแบบที่มีความบาง
รวมถึงการนำแผ่นทองแดงมาใช้ตกแต่งในงานดอกไม้ไหว
ซึ่งมีขนาดความบางเช่นเดียวกัน
อกจากนี้ยังต้องใช้วัสดุประเภทลวดทองเหลือง
และลวดโลหะเป็นแบบที่มีความนิ่ม
เพื่อใช้สำหรับผูกมัดจัดส่งให้กับดอกไม้ไหว
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน